กลางดึกที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบสามปีกลับไปง้อขอคืนดีภรรยา
ผู้ชายเนี่ยเขาเคยอยู่กินกับผู้หญิงคนนี้
ปรากฏว่าเขาเลิกกันไปไปมีเมียมีลูกซะแล้ว
กลับมาจะมาหาผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงบอกว่าไม่เอาด้วยไม่อยากอยู่ด้วย

สุดท้ายผู้ชายค่ะเกิดอาการน้อยใจบอกว่าขาดเธอฉันอยู่ไม่ได้
ขาดเธอเหมือนขาดใจก็สุดท้ายขาดใจจริง
ตัดสินใจดิ่งมาจากอาคารที่พักสูงเจ็ดชั้นเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันปั๊มหัวใจสุดท้ายไม่รอดนะคะ
ตำรวจสนเพชรเกษมพร้อมกับกู้ภัยไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
คือจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นอาคารศูนย์เจ็ดชั้น เจ็ดชั้นภายในซอยเพชรเกษม ห้าสิบห้าทับสาม
แขวงหลักสองเขตบังแครกรุงเทพ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณหลังของอาคารนี่แหละค่ะ
พบร่างผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งรายนอนคว่ำ
หัวเนี่ยทิ่มลงไปในรางระบายน้ำ
ทราบชื่อต่อมาก็คือธนเดชนวลสุธาอายุสี่สิบสามปี
เป็นชาวจังหวัดสมุทรสาคร พนักงานสอบสวนเข้าไปตรวจสอบในห้องพักบริเวณชั้นห้าของอาคาร
ไปพบว่ามีขวดวายแล้วก็มีดอยู่กลางห้อง
หญิงสาวเจ้าของห้องซึ่งเป็นอดีตภรรยาของผู้เสียชีวิต
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนายธนเดชผู้ตายมาหาที่ห้อง
จะมาง้อขอคืนดีแต่เธอปฏิเสธเพราะธนเดชเนี่ยไปมีลูกมีเมียแล้ว
คือคุณไปมีใหม่แล้วคุณก็ไปอยู่ของคุณ
เขาบอกว่าเขาไม่ยอมคืนดีด้วยซึ่งนี่แหละอาจจะทำให้นายธนเดชเนี่ย
น้อยเนื้อต่ำใจจึงคิดสั้นกระโดดลงมาฆ่าตัวตาย
และเสียชีวิตในที่สุด เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องมอบให้
มอบศพเนี่ยนะให้กู้ภัย ไปส่งให้แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชชนสูตร
สาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งค่ะ